เคยไปที่ไหนแล้วรถติดมากไหม
กรุงเทพสิคุณ คือมันเยอะเหลือเกินค่ะแต่ว่า
ปล่อยก่อนไม่รอแล้วนะ คุณต้องถามแบบนี้ว่าเคยไปที่ไหน
ขึ้นรถอยู่แล้วรถติดเนี่ย
และปวดปัสสาวะหรือปวดอุจจาระไหมจะทำยังไง
ดิฉันกำลังจะบอกว่าไอ้ที่ปล่อยก่อนไม่รอแล้วนั้น
เป็นเรื่องของผู้โดยสารกับแท็กซี่
แต่ไม่ได้หมายความว่าโชเฟอร์ปล่อยผู้โดยสารลง
แต่คราวนี้เป็นผู้โดยสารปล่อยค่ะ
ปล่อยปัสสาวะกลางแยกอโศกเลย
คุณผู้ชมภาพนี้คือน่าเกลียดนะ

แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่งอยู่นอกถนนแล้วค่ะ
โอ้โหเธอทำอะไรฮะเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าเธอปัสสาวะอยู่
แล้วคนที่เขาถ่ายเนี่ยนะเขานั่งอยู่บนรถตุ๊ก
คือเห็นพอดีคว้ามือถือมาถ่ายค่ะ

โอ้ยนี่คุณผู้ชมต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะ
คือเขาก็มีข้อมูลมาด้วยว่าเป็นชาวต่างชาติไง

แล้วรถที่อโศกคุณก็รู้กันอยู่
ว่ามันติดติดติดมาก

เลยใช้วิธีการนี้เลยคือยืนกางขาอยู่
ขาข้างหนึ่งยังอยู่ในรถแต่ขาอีกข้างหนึ่งออกมาข้างนอกแล้ว
แล้วก็ปล่อยปัสสาวะกันกลางสี่แยกอโศกแบบนี้
และลักษณะการแหกแข้งแหกขาของเธอ

แต่เอาเป็นว่าชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
คือเขาบอกแหละฝ่ายนึงก็บอกไม่เหมาะสมทำแบบนี้ได้ไงอะ
ทำไมไม่บอกโชเฟอร์แท็กซี่ให้เลี้ยวเข้าปงเข้าปั๊มไปสิ

เอ้าความอดทนของคนในการกลั้นในการอั้นเนี่ย
มันมีจำกัดแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน
แล้วอย่างที่รู้กันอยู่บ้านเรารถติดจะตาย
ครับ คงไม่มีใครอยากทำแบบนี้หรอกมันเป็นเรื่องสุดวิสัยเอานะ